ไปส่งกำลังใจกลางทะเลกับโตโน่กันหน่อยค่ะ
กับภารกิจหนึ่งคนไหว้อีกหลายคนช่วยนั่นเองนะคะ
นี่เข้าวันที่สี่แล้วค่ะพี่โตโน่ของเรายังคงว่ายน้ำนะคะ
ตั้งใจอย่างที่บอกไว้ว่าจะข้ามเกาะให้ได้สิบสองเกาะ
เมื่อวานนี้พี่โตโน่ได้รับบาดเจ็บในระหว่างทางด้วยนะคะ
จากทางเกาะเชือกที่จะข้ามเข้าสู่เกาะพลวยค่ะ
โตโน่เกิดอาการเจ็บที่หัวไหล่ทั้งสองข้างเลยนะคะ
แล้วก็บริเวณหลังด้วยหลังจากที่ว่ายน้ำติดต่อกันมาเป็นระยะเวลานาน
รวมไปถึงชุดว่ายน้ำที่ขาดด้วย
ก็เลยทำให้น้ำรั่วเข้าไปถ่วงจนหลังต้องแบกน้ำหนักเยอะนั่นเองค่ะ
ก็เลยทำให้เจ้าตัวเนี่ยต้องรีบขึ้นมาทำกายภาพบำบัดบนเรือชั่วคราวนะคะ
มีทีมแพทย์คอยดูแลโตโน่ไม่ห่างเลยค่ะ
ผ่านผู้จัดการส่วนตัวบอกว่าขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ
แม้ว่าตอนนี้โตโน่เองมีอาการบาดเจ็บแต่ก็ใจยังสู้เต็มที่ค่ะ
เดี๋ยววันนี้เจ้าตัวน่าจะต้องพักหนึ่งวันเพื่อรักษาร่างกายก่อน
ก่อนจะกลับไปว่ายน้ำต่อเพื่อให้ถึงเป้าหมายที่ตั้งใจเอาไว้นะคะ
โตโน่เริ่มไหว้มาตั้งแต่วันที่สิบเก้ามีนาคม
ตั้งเป้าว่าจะสิ้นสุด สิบห้า เมษายนนี้นั่นเองนะคะ
คุณผู้ชมก็ยังสามารถร่วมส่งกำลังใจแล้วก็ร่วมบริจาคให้กับโครงการนี้ได้อย่างต่อเนื่องเลยนะ
เงินที่ได้ทุกบาททุกสตางค์จะนำไปเพื่อซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์
ให้กับศูนย์รักษาพันธ์สัตว์ทะเลหายากทั้งอ่าวไทยแล้วก็อันดามันด้วย
ปีที่แล้วเนี่ยเป็นโครงการเก็บรักเก็บขยะไปมาคราวนี้ก็มาเก็บขยะต่อในทะเลนั่นเองนะคะ
คือปัญหาขยะในท้องทะเลเนี่ยไม่ใช่เรื่องเล็กนะคุณผู้ชม
เพราะว่าประเทศไทยของเราอยู่ในอันดับหกของโลกที่เป็นประเทศที่มีการทิ้งขยะลงทะเลมากที่สุดนั่นเองค่ะ
ใครสนใจที่จะร่วมบริจาคก็เข้าไปดูรายละเอียดได้ในโครงการเก็บรักนะคะ